ใจคุณตำรวจอะ ทำไมเดี๋ยวนี้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะ เออกลางถนนกลางถนนเนี่ย เนาะ
ร้อนเกี่ยวไหมเดี๋ยวรอดูหน้าฝนจะเป็นอีกเปล่า เนอะเดี๋ยวนี้นะคนถ่ายคลิปเยอะนะคะแล้วคนถ่ายคลิปเนี่ยก็คือคนขับรถเมย์นะคะคุณ นี่เขาไม่กลัวเหรอว่าจะมีคนถ่ายไว้เนี่ย
ระบุเรื่องราวบอกว่าหนุ่มไล่ฟันรถเก๋งมีดยาวคามือน่ากลัวค่ะ

ใช้รถใช้ถนนควรใจเย็นสักหน่อยอภัยได้ก็อภัย

พกอาวุธในที่สาธารณะจะไปตัดย่าหรือคะ

แต่คาดว่าอาจจะมีการขับปาดหน้ากัน
ต่างคนก็ต่างไม่ยอมกันนะคะ
เหตุการณ์มันก็เลยบานปลายแบบนี้
แต่บางคนบอกว่านี่ข้อหาพยายามฆ่าเลยนะ